คุณผู้ชมเรื่องของตัวเลขเนี่ยเป็นของที่ต้องมีนะคะ
วันนี้วันที่เก้ามีนาคมแล้วอีกไม่นานเขาดาวน์เลยค่ะ
พาไปที่แรกวังนาคินเลยนะคะเขาเปิดให้ประชาชนเข้าไป
ศักระพ่อปู่สุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาตั้งแต่วันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา

นับตั้งแต่บัตรนั้นจนถึงบัตรนี้คนแน่นแบบนี้แหละค่ะเห็นไหมคะ
คนไปกันเยอะเลยโดยเฉพาะที่ลานบวงสวงนะคะ
มีการตั้งโต๊ะแก้บนแน่นกันทุกวันนะคะ
คนมาแก้บนแล้วก็มีการเปิดทรัพย์รับโชค
จ้ำคำชโนธที่อุดรธานีด้วยนะคะ
พอเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บขันน้ำมนต์นั่นแหละ
คือเป้าหมายของหลายคนที่ไป
ส่องดูน้ำตาเทียนแล้วก็ดูเลขต่างว่า
เอ๊มีเลขอะไรหนอน

ก๊อฟก๊อฟก๊อฟเห็นเป็นอะไรเขียนใส่กระดาษให้พี่หลังไมค์ดิ

นี่ใครที่มองไม่เห็นแบบก๊อฟนะไม่เป็นไรนะฮะ
เขาบอกว่าใครจะตามดวงของเด็กน้อยคนนี้ก็ได้นะ

นี่น้องคนนี้ไงมาบวงสวงถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะหลัง
หลังจากที่น้องปุ่นเนี่ย
คือน้องรำเสร็จปุ๊บน้องก็ไปที่แผงลอตเตอรี่
บอกกับแม่ว่าแม่หนูชอบเลข๑๒
แม่ก็ซื้อให้ลูกสาวจ้า

ไปต่อที่ต้นตะเคียนคู่นะฮะ
แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาครับ
น้ำมันยืนต้นตายคุณผู้ชมนะฮะ
แต่มันตกน้ำมันซะด้วยสิเอออยู่หลังวัดโบสถ์ราชศรัทธาตะบนบางระกำอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคลาภสมปรารถนากันมาแล้วนะฮะ
งวดทีเดียวก็เลยพากันไปกราบไหว้นะครับขอพรกับงวดที่จะถึงนี้
ส่องไปส่องมาเขาบอกว่าเลขมันปรากฏสมใจชาวบ้านก็เลยไปดูไปจดเอาไว้แบบนี้
ก็เลยส่งผ่านผู้สื่อข่าวมาให้เราดูแบบนี้ครับ
ส่วนที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นางสาวกาญจนาแสงเกษมท่านเป็นแม่ค้าชาวภูเก็ตนะ
นั่งเครื่องบินมาเลยจากภูเก็ตมากับเพื่อนสามคน
เอาประทัดห้าพันนัดครับน้ำแดงเก้าแพ็คอย่างที่เห็น

หลังจากช่วยให้กิจการค้าขายกลับมาดีเหมือนเดิม
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสามในงวดที่ผ่านมา
รับไปหน่อแปดหมื่นหกพันบาทครับ
หลังจากจุดประทัดเสร็จนะครับก็นำเลขหางประทัด

แล้วก็เลขทูปเสี่ยงทายไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ขายอยู่ในอาสมนั่นแหละฮะ
แล้วก็ยังไปส่องเลขโสรสสรตะนะครับในอ่างน้ำมนต์
จะเอาไปเสี่ยงโชคเพิ่มเติมด้วยครับ

จัดไปค่ะที่สุดท้ายแล้วนะคะ
ที่งานบุญใหญ่ฉลองพระอุโบสถใหม่วัดหัวหนองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาจัดอุปสมบทหมู่พระสงฆ์ห้าสิบเก้ารูปนะคะ
มีชาวบ้านนั่นแหละที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ
หลังจากที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพระอุโบสถหลังใหม่
ภายในระยะเวลาเพียงห้าปีเท่านั้น
งานนี้ค่ะมีหลายคนถามเพียงเหรอ
ปีค่ะชาวบ้านก็ร่วมพิธีกว่าห้าร้อยคน
แล้วก็พากันมามาบวชพระใหม่นะฮะ
แล้วเอาจำนวนพระใหม่นี่แหละไปเป็นเลขมงคล
เพราะปีที่แล้วจัดงานอุปสมบทหมู่จำนวนพระที่บวชก็ตรงกับเลขท้ายสองตัว
แล้วก็ถูกรางวัลกันไปแล้วปีนี้เขาบอกว่าห้าสิบเก้ารูปใช่ไหม
งั้นก็จัดไปเลยแผงไหนมาซื้อแผงนั้นค่ะ นะคะ
ก็ว่ากันไปเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ